เรายังเกาะติดเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับดาราสาวชื่อดังนางเอกสาวชื่อดังคุณแตงโมนิดานะฮะ ค่ะ
แน่นอนว่าเมื่อวานนี้ก็อย่างที่ทราบข่าวติดตามกันมาตลอด
แต่วันนี้เนี่ยประเด็นมันยังมีอยู่ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
นี่ตำรวจก็กำลังเร่งคลี่คลายความชัดเจนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับและสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือ
ผู้จัดการส่วนตัวและเป็นเพื่อนสนิทของแตงโม ก็คือกระติก ค่ะ อืม
รวมทั้งเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อว่าแซน ซึ่งเป็นสาวประเภทสอง ค่ะ ค่ะ
สองคนนี้โดยเฉพาะกระติกอืม
ผู้จัดการส่วนตัว ทั้งคุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วก็สังคมเนี่ยเรียกร้องและถามมาตลอดว่า
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น ไม่ออกมาพูดหน่อยเหรอ ค่ะ อืม
อันนี้คือ นี่คุณกติกนะฮะ

วันนี้ทั้งคู่เนี่ยมาที่สพเมืองนนทบุรีนะฮะ

มาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
ที่เป็นเจ้าของคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากติก
ผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวชื่อดังคุณแตงโมนิดา
อีกคนนึงก็คือแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ

ทั้งคู่วันนี้ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนด้วย
บอกว่าขอพูดขอแถลงขอชี้แจง
เกี่ยวกับเหตุการณ์แล้วก็ข้อสงสัยที่เกิดขึ้น
ในขณะที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำนี้หน่อย
นี่นะฮะเอาทางกระติกก่อนนะ
กระติกเนี่ยไล่เรียงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าวันนั้นปปตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์

ปอนี่เป็นเจ้าของเรือแล้วก็สลับขับเรือกับโรเบิร์ตด้วย
เป็นคนโทรมาชวน บอกว่าไปทานข้าวที่ร้านอาหารกันไหม
เป็นร้านแห่งหนึ่งย่านปฐุมธานี
กระติกบอกว่าเธอก็เลยชวนเพื่อนสนิทไปด้วย
ถามว่าชวนใครบ้างก็มีชวนแตงโม
แล้วก็มีแขกับน้อยโหน่ง

ซึ่งไม่รู้ว่าแขกับน้อยโหน่งคือท่านไหนอย่างไรนะฮะ
แต่กระติกบอกว่าแขเขาติดงานมาไม่ได้

คิดว่าถ้ามาน้อยจะไม่สนุกนะ
เดี๋ยวจะนัดกันใส่ชุดแล้วก็ไปถ่ายรูปบนเรือกัน
นัดเจอกันตอนสี่โมงเย็นก็คือวันนั้นวันเกิดเหตุ
แต่งหน้าแต่งตัวอะไรกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ก็เดินทางมาขึ้นเรือที่อู่เก็บเรือย่านบางศรีเมือง
แต่ตอนนั้นเนี่ยตัวกระติกบอกว่าตัวเธอก็มาเลสนะ
มาถึงประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ซึ่งจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
อู่ต่อเรือในวันนั้น

เธอบอกว่าพอมาถึงเนี่ยนี่ลงรถกับแตงโม
ใช่เขาบอกว่ามาด้วยกันเพราะว่าก็ไปแต่งตัวที่บ้านของคุณตังโม
แล้วก็จะมีปอเนี่ยเขาเดินออกมารับ ค่ะ
พอมาถึงอู่ต่อเรือที่จอดเรือไว้
เรือของปอเนี่ยนะฮะสปีดโบ๊ทกระติกบอกว่าปอบอกว่า
ขอเอาเรือไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวจะวนกลับมารับ
จากนั้นเนี่ยปรากฏว่าปอเนี่ยชวนเพื่อนผู้ชายมาด้วยอีกสองคน
ก็คือโรเบิร์ตภัยบูลตรีกาญจนานันท์กับจ๊อปนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร
ซึ่งตัวของกติกกับแตงโมบอกว่าไม่รู้จักเพื่อนผู้ชายสองคนนี้
รู้จักแต่ปอเพื่อนผู้ชายของของปอสองคนเนี่ยไม่รู้จัก
เท่ากับว่าในเรือก็จะมีหกคน
คือปอกับเพื่อนผู้ชายที่ชวนมาเพิ่มสองคน
แล้วก็กระติกแตงโมและแซน
นี่นะครับทุกผู้ชมครับกระติกบอกว่าจากนั้นก็ร่องเรือนะ
ลงเรือร่องแม่น้ำเจ้าพญาไปทานอาหาร
ใช้เวลาเดินทางไปร้านอาหารสองชั่วโมง
ถึงร้านหกโมงเย็นอยู่ในร้านก็กินข้าว

ก็จะต้องลงเรือต่อกระติกบอกว่ายังขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
ปัสสาวะทุกคนก็ไปเข้าห้องน้ำกันหมด
อันนี้กระติกเขาบอกนะ ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณแตงโมด้วยนะฮะ
เพราะคุณแตงโมไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
แต่กระติกอ้างว่าตอนนั้นที่จะไปเข้าห้องน้ำกันเนี่ย
อันนี้เรื่องสำคัญเพราะเขาพยายามจะชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โมบอกว่าไม่ไปไม่ปวด ไม่ไปเข้าห้องน้ำ
แล้วโมก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือต่อ
ตัวของกติกบอกว่าไม่อยากกวนเพื่อนก็เลยไปเข้าห้องน้ำ
จากนั้นก็ลงเรือนั่งเรือมาถึงสะพานพระรามแปด
ก็มาเป็นจุดถ่ายรูปถ่ายรูปเล่นกันประมาณสองทุ่ม
แล้ววนเรือกลับมานะ ซึ่งมันก็มาเป็นช่วงเกิดเหตุ
เป็นช่วงประมาณสี่ทุ่ม วนเรือกลับเนี่ยเพื่อจะกลับมาที่อู่จอดเรือที่เดิมอะ ค่ะ
ที่ขึ้นเรือกัน ตอนนั้นกติกอ้างว่า อยู่ดีโมเนี่ย ปวดปัสสาวะ
แล้วไปปัสสาวะท้ายเรือ ซึ่งไม่เห็นกระติกบอกว่ากระติกเนี่ยไม่เห็น
และไม่มีใครเห็นเพราะกำลังถ่ายรูปกันอยู่ที่หัวเรือ
กติกอ้างว่าตอนนั้น โมเนี่ยมาบอกว่าปวดปัสสาวะ
ยังถามกลับไปว่าอ้าวก็ตอนนั้นชวนเข้าที่ห้องน้ำร้านอาหารเนี่ยทำไมไม่เข้า
กระติกยอมรับว่าตอนนั้นไม่ได้สนใจเพราะว่ากำลังดื่มดำกับบรรยากาศของเรือแล้วก็การถ่ายรูป

จนกระทั่งได้ยินเสียงแซนเนี่ยตะโกนมาว่าโมตกเรือ
ปอก็พยายามมาช่วยช่วยตามหาหาทางช่วยเหลือ
ซึ่งกติกบอกว่าตอนที่โมไปปัสสาวะ
ลักษณะของการปัสสาวะก็คือ
เป็นลักษณะของคนใส่บอดี้สูตร
ซึ่งโมใส่บอดี้สูตรคงจะถอดยาก

อันนี้กระติกเขาบอกนะ ค่ะ เขาบอกเขาจะใช้วิธีแหวกบอดี้สูตรข้าง
แหวกข้างออกมาเพื่อจะปัสสาวะ
ส่วนเรื่องที่ว่าโมใส่เสื้อคลุมไม่ใช่เหรอเสื้อคลุมผูกเอว
อะไรพวกนี้กระติกบอกว่าโมเขาใส่ใส่ถอด

สุดท้ายที่เห็นก็คือภาพที่โมเนี่ยใส่เสื้อคลุมเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นในเรือ
แต่กระติกบอกว่าตอนนั้นเขาไม่เห็นเขาอยู่หัวเรือ
เขาบอกเขานั่งหันหน้าไปทางด้านหัวเรือ

มารู้อีกทีคือแซนตะโกนบอกโมตกเรือตอนนั้นไม่เห็นจังหวะนั้นเลย

กติกบอกว่าก็ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเขาเขาสลับกันขับ
ซึ่งปอก็เป็นเพื่อนกับทุกคนนะแต่จ๊อปกับโรเบิร์ตเพิ่งรู้จักกัน
ขณะเดียวกัน บนเรือ ที่ชวนกันไปเยอะ
เหมือนกับว่าปอเขาบอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนผู้ชายไปด้วยเนี่ยแหม
เดี๋ยวมันจะมีแต่ผู้หญิงกับเขา

ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้นก็ขึ้นเรือกันไป
ทีนี้ไอ้คำถามตรงนี้ก็คือว่ามีคนไปพูดกันเยอะว่า
เอ๊ะที่คุณแตงโมไปในวันนั้นเนี่ย

ซึ่งกระติกพอถึงตรงนี้เขาร้องไห้เลยนะฮะ

และต้องขอโทษที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรตั้งแต่ต้น
เพราะยังไม่พร้อมจริง
กติกบอกว่าอยากขอความเห็นใจจากทุกคน
เพราะไม่เห็นตอนที่แตงโมตกไปจริง
ตอนนั้นเนี่ยกำลังดื่มดำกับบรรยากาศ
อยากดูวิวไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย
และที่ชวนแตงโมมาขึ้นเรือลำนี้

เดี๋ยวฟังเสียงกติกนะฮะ
ได้ค่ะ แล้วก็ก่อนกลับรบกวนไปปัสสาวะเข้าห้อง
เพราะว่าระยะทางมันก็ ไม่ได้สั้นๆอะไรเงี้ย

กติกก็ชวนว่าเฮ้ยมึงไม่มาเข้าห้องน้ำหรอ
เออมันก็บอกว่ามันไม่ไปมันปวด
เห็นเขาก็นั่งสารวนในการแบบ จับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ได้คะยั้นคะยอเพื่อน
ไม่มีการรับงานหรืออะไรใดทั้งสิ้น
มันเป็นการไปเที่ยวลงเรือแบบเพื่อนชวนเพื่อนอะเพื่อนซื้อเรือเป็นเจ้าของเรือ
เราก็ไปมันไม่มีเรื่องประเด็นเงินหรืออะไรอย่างนี้
คืออันนี้ ติ๊กก็ ไม่เข้าใจมันมาได้ยังไง
ติ๊กก็ต้องขอโทษทุกคนนะที่ว่าไม่ได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเรายังไม่พร้อมสภาพจิตใจเราอะไรเรามันมันมัวแต่ไปอยู่กับเพื่อนอะ สนใจกับเพื่อนคือติ๊กก็งงๆว่าสรุป

คุณแตงโมพลัดตกเรือไปหรือเปล่า

ข้อสงสัยที่ว่าจะทะเลาะกันทำร้ายกัน

เดี๋ยวถ้าเกิดโมเป็นอะไรไปเนี่ยมรดกทั้งหมดจะเป็นของลูกของกระติก
แตงโมรับเป็นลูกบุญธรรมเธอยืนยันว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน
เพราะเธอคือผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม

เธอบอกเธอคือผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม
คงไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเอง
ใครจะหาความลำบากมาให้ตัวเอง

มันมีเรื่องที่ทางคุณแม่
ของคุณตังโมเองก็สงสัย
แล้วติดใจว่าเอ๊ะทำไมตั้งแต่เกิดเหตุ

กติกไม่โทรมาบอกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณตังโม
เรื่องนี้กระติกนะครับบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยก็เพิ่งได้คุยกับคุณแม่ของแตงโมเมื่อวานนี้
ตอนที่ไปที่ เจอศพที่นิติเวศแล้วไปนิติเวศ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยกันที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมตอนตกเรือไม่โทรบอกแม่บอกพี่ชายของเขา
กระติกบอกว่าก็เพราะว่าไม่ได้สนิทนะไม่ได้สนิทกับแม่ของแตงโม
สนิทกับคุณพ่อของแตงโมมากกว่า
ซึ่งคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยคิดว่าคงไม่ต้องโทรหาแม่ของแตงโม
เพราะแม่แตงโมคงช่วยอะไรไม่ได้
เนื่องจากไม่ใช่นักประดาน้ำ

เขา รับลูกเราเป็นลูกบุญธรรมเนอะ แล้วถ้าโมเสียชีวิตไปพี่น้ำ
ใจด้วยนะว่าเงินติ๊กก็หายไป

ถ้าเราผลักเขาหรือเราทะเลาะกันหรือมีอะไรเกิดขึ้น

แต่ตรงนี้ของติ๊กไม่มีแล้วนะ

คนเรามันจะหาความลำบากมาให้ตัวเองเหรอ
ติ๊กสนิทกับคุณพ่อมาก

เราจะหาคนที่สนิทที่สุดก่อน

ตั้งใจกับการหาเพื่อนเจ้าหน้าที่หรืออะไรอย่างนี้

แม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆแล้วเราอยู่กันคนละบ้าน ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้สนิทกับคุณแม่มากขนาดที่แบบจะ
เลยโทร ไม่ได้โทรบอกค่ะแต่แค่คุณแม่เคืองนี่ คือติ๊กเข้าใจคุณแม่นะแต่คุณแม่ ก็ ต้องเข้าใจในมุมติ๊กว่า หัวติ๊กคือมีแต่คุณพ่อเลยอะถ้าคุณพ่ออยู่นี่คุณพ่อรับได้แบบคุณพ่อต้องมาตรงนั้นแบบแน่นอนแล้วคือคุณพ่อช่วยเราได้คุณพ่อกว้างขวาง อ่าเธอบอกก็คุณแม่คุณแตงโมประดาน้ำไม่เป็น

ใช่คือเหมือนพูดทำนองว่าจริงแล้วคือด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่คุณตังโม
เขาแยกกันตั้งแต่คุณตังโมเด็กก็เลยเหมือนกับสนิทกับทางพ่อมากกว่า
คุณตังโมอยู่กับคุณพ่ออะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้นึกถึงคุณแม่เลย
เดี๋ยวค่อยฟังคุณแม่คุณตังโมนะฮะวันนี้ออกมาพูดอยู่นะฮะ
นี่คือมุมของคุณกระติกฟังของแซนบ้าง
เพราะว่าแซนคือเหมือนจะเป็นคนเดียวที่เห็น

เรื่องแรกเนี่ยคือคำถามที่มีต่อคุณแซนหลายประเด็นเหมือนกัน

คุณเขียนอะไรขยุกขยิกให้กับตำรวจแล้วคุณก็หายกันไปเลย
มีการมาให้กงให้การอะไร
คุณแซนเล่าบอกว่าตอนที่สายตรวจไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาแค่เขียนชื่อเล่นแล้วก็ชื่อเดิมของคุณตังโม
ก็คือแตงโมพัทรธิดา
แตงโมพัทธริดา
ซึ่งตอนนี้คุณแตงโมเปลี่ยนชื่อเป็นคุณแตงโมนิดาแล้ว

คือมันไม่มีรายละเอียดอะไรมากไปกว่านี้แล้วเหรอ
คุณแซนบอกว่าก็มันตกใจนะ
ตอนนั้นมันก็ยังช็อกอยู่แล้วก็รู้จักแต่ชื่อเล่น
ก็จำไม่ได้ว่าเพื่อนเปลี่ยนชื่อจริงเป็นนิดาแล้ว

จังหวะนี้แหละค่ะที่ว่าเขียนอะไรขยุกขยิกใส่สมุดตำรวจอะ
คือตำรวจไปถึงเนี่ยเหลือ คนเดียวแล้ว อืม คือเขียนชื่อใช่
ก็เขียนชื่อให้ ครับ นะคะ แล้ว
นักข่าวก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นณวินาทีที่คุณตังโมตกเรือเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยแซนก็เล่าบอกว่า
คือตอนที่แตงโมไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือเนี่ย
ก็คือขอย้ำว่าโมไปปัสสาวะจริงเพราะโมบอกโมปวดมาก
ส่วนตัวเธอเนี่ยนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่ท้ายเรือ
บอกว่าโมเอามือมาจับขาเธอไว้ทั้งสองข้าง
แล้วก็ ตกลงไปจากเรือในลักษณะ ตกด้านข้าง

ก็เลยเป็นแบบนั้นนี่คือสิ่งที่แซนเล่า
คือถ้าคุณไม่ถอดหมดทั้งตัวคุณก็จะปัสสาวะไม่ได้นะ
เรื่องนี้เนี่ยแซนก็บอกว่าแซนถามนักข่าวกลับว่า
คือมันทำได้ค่ะแต่ว่าอย่าให้แซอธิบายเลยค่ะเดี๋ยวมันจะไม่เหมาะสม

คือเขาบอกว่ามันทำได้คือมีคนตั้งข้อสังเกตไง
ปัสสาวะโดยไม่ถอดเหรอคะ มันทำได้ค่ะ
ท่านผู้ชมทิ้งข้อความไว้หน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ซึ่งเรื่องนี้คุณกติกก็ดึงไมค์ไปตอบว่า

อันนั้นคือสิ่งที่คุณกติกตอบต่อจากที่คุณแซนตอบนะคะ
หลังจากนั้นเธอก็บอกอีกบอกว่า

นอนเล่นมือถืออยู่เลยไม่ได้สนใจว่า

นอนเล่นมือถือก็ยังได้อะ คุณแซนเห็นจังหวะที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปเลยไหมคะ เป็นยังไงคะตอนนั้น เห็น ก็

เขาเขาไปปัสสาวะข้างหลัง ใช่ค่ะ
เกาะ เกาะขากัน

หันหน้าหันหลังออกท้ายเรือหันหน้าชนมาทาง
ฉันนอนเล่นมือถืออยู่

คือเขาเดินมาแล้วเขาก็บอกแล้วเขาก็นั่งลงไปเลยทุกอย่างมันเร็วมาก
คือไม่สามารถที่จะบอกแป๊บนึงหรืออะไรได้เลยค่ะ
ก็เขาก็ที่ไม่เคย

ถ้าเกิดเคยพี่อาจจะทราบว่ามันทำยังไงอะเนาะจริงไปอยากให้อธิบายตรงนี้เลยก็มันก็ไม่
สุภาพเท่าไหร่ ตอนที่คุณแตงโมจับขาค่ะขาเขาลงน้ำไปหรือยัง

นอนนอนแบบท่าไหนอะคะพี่ เออก็ก็นอนเอก

สบายอะค่ะ แล้วขาขาคุณแซนตอนนั้นวาง

ไม่ไม่คือนอนเอาหัวพี่เองแล้วก็แบบขาชันเข่าเนอะ แสดงว่าเรือก็ไม่ได้ขับเร็วมาก นั่งเล่นมือถือได้ ไม่เร็วอะ นอนเล่นมือถือก็ยังได้อะ แล้วกระแสน้ำมันตีขึ้นมา คือบอกตรงว่า
เป็นคน social awareness น้อยมากก็เลยไม่ค่อยได้สังเกตกับ

ไปก็เลยไม่ได้รู้อะไรทางนั้นนะ ตอนที่โมกำลังลุกแล้วก็ เหมือนเสียหลักแล้วก็หล่นนะคะ รีบก็ก็ตะโกนแล้วก็รีบ
กลับเรือมาช่วยกัน ตะโกนบอกว่ายังไงบ้างคะ ก็โมตกน้ำตะโกนดังๆกว่านี้
ก็กรี๊ดค่อนข้างกรี๊ดอะ ติ๊กได้ยินติ๊กที่ติ๊ก
แล้วก็จะเป็นเสียงจ๊อปเฮ้ยพี่ตกน้ำ

ประเด็นนี้เนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากนะ

แต่วันแรกข้อมูลที่ออกมาเนี่ย
คนที่เขาไปเจอตำรวจเนี่ยเขาบอกแม่เราก็ไม่รู้จะเชื่อคนไหนนะอยู่ในเรือ
ห้าคนบอกก็เรือมันขับเร็วแล้วคนจะไปปัสสาวะ
จะต้องบอกคนขับเรือก่อนเขาจะได้ชะลอเรือ
ใช่มันก็เลยเกิดอาการกระชากแล้วก็เลยตกเรือไป

แต่คุณผู้ชมมาส่งข้อความมาเยอะมากเรื่องที่ว่าแบบ
อยู่ให้ข้อมูลอย่างละเอียดณวันที่เกิดเหตุ
ตอนที่กู้ภัยหรือว่าตำรวจมา

เพราะมันอาจจะมีประโยชน์กับการตามหาได้ไวกว่านี้

แล้วก็แค่เขียนชื่อให้ตำรวจว่าชื่อใครคือคนตก
นำซ้ำยังบอกเจ้าหน้าที่ว่าทำไมมาช้าเหลือเกิน

คือเรื่องนี้แซนบอกว่า
แซนให้ข้อมูลกับกู้ภัยไปหมดแล้ว
มีหลักฐานการโทรแจ้งมีหลักฐานการโทรคุยด้วยนะ

กู้ภัยโทรมาขอข้อมูลกับแซนสามรอบแล้ว
มีหลักฐานบันทึกการโทรเอาไว้หมดเลยว่าโทรมาสามรอบจริง

ซึ่งตรงนี้กติกก็เหมือนกับดึงไมค์ไปเสริมในส่วนเรื่องของแซนอีกว่า
เรื่องที่โมไปปัสสาวะคือมารู้กันทีหลัง
เพราะอย่างที่บอกว่าทุกคนก็กำลังดื่มดำกับบรรยากาศ
ก็เลยไม่ได้สนใจว่าโมจะเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ

แล้วตอนแรกที่ขึ้นเรือกันก็ไม่ได้คุยกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าบนเรือมีห้องน้ำ
แต่ว่าปอรู้นะเพราะปอบอกว่าห้องน้ำไม่เสียใช่ไหม

เออซึ่งติกบอกว่าติกไม่รู้ว่าบนเรือมีห้องน้ำ
ทุกคนก็เลยเข้าห้องน้ำกันก่อนลงเรือ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าที่ลงเรือตั้งใจไปถ่ายรูป
ก็ตั้งใจจะให้ภาพมันออกมาสวย
ยิ่งแตงโมเป็นดาราแตงโมก็อยากได้ภาพสวย
เอาไว้ไปลงรูปลงไอจีอะไรแบบนี้อยู่แล้ว

คือกระติกบอกว่าเสื้อผ้าที่ใส่ไป

บางทีเสื้อมันก็อาจจะเป็นอุปสรรค
เอ๊ะใส่เสื้อแล้วไม่สวยถอดเสื้อแล้วสวยกว่าอะไรอย่างนี้
ขนาดแค่เสื้อคลุมที่ใส่มาเนี่ยยังใส่เข้าใส่ออกเนี่ย
ผูกเอวบ้างอะไรบ้างเลยเพราะฉะนั้นถ้าใส่ชูชีพด้วยเนี่ย
มันต้องใส่เข้าใส่ออกหลายครั้งมันไม่สะดวก
อันนี้คือสิ่งที่คุณกระติกพูดออกมาก็เลยไม่ได้ใส่
ส่วนหลังเกิดเหตุมีการนัดมาเจอกันที่อู่เรือ
ซึ่งทุกคนอยู่ตรงนั้นกันจนถึงเกือบตีสี่

จนถึงจนที่แถวท่าเรือเนี่ยประมาณแบบช่วงเวลาตีสามตีสี่

อยู่กันถึงตรงนั้นจนถึงเกือบตีสี่
แล้วเขาบอกตอนนั้นเขาก็ล้า
แล้วแล้วลูกสาวเขาตัวยังนิดเดียว

กก็เลยกลับไปที่บ้านบ้านของคุณแตงโมนั่นแหละเพราะว่าลูกอยู่ที่นั่นก็อาบน้ำคือตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องการให้ปากคำอะไรเลยส่วนอีกวันหนึ่งก็ตั้งใจมาเจอตำรวจแต่ประเด็นมันโอ้โหถาโถมมาหาเขาเยอะไปหมดเขาก็เลยอยากจะปรึกษาใครสักคน
เหมือนกันว่ามันจะต้องอะไรยังไงแบบไหนก็เลยทำให้ช้า
คือคุณกติกก็บอกว่าคือเรื่องมันหนักหนาสำหรับเธอเหมือนกันนะ
มันก็เลยเหมือนกับเธอเองก็ไม่ได้มีสติมากพอที่จะรู้ว่า
ต้องทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ก่อน
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นการแถลงที่ที่สำคัญมาก
ของผู้ที่อยู่ในเรือลำนั้น และเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมด้วย ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนของคุณแตงโมด้วยค่ะแล้วมันนำมาสู่ประเด็นแห่งการพูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์
วิเคราะห์กันอย่างมากมายทีเดียวซึ่งเดี๋ยวต้องคุยกันต่อ